เป็นเพราะว่าเขาจะได้โคจรมาเล่นละครคู่กันนะคะ
เพราะว่าเป็นพระเอกที่ขึ้นชื่อลือชาเลยว่าเป็นคนที่พิถีพิถันในการเลือกบทนะคะ
ล่าสุดเห็นว่ายอมใจอ่อนค่ะมาลงละคร
ใหม่ดาวิกาค่ะที่เคยเจอกันเนาะคู่นี้
ห้ามป่วยห้ามพักห้ามรักหมอนั่นเอง

ไม่ได้มีเหตุผลอะไรครับมันอยู่ที่คอนเทนต์เนื้อหาครับผม
แล้วเรื่องนี้จริงเขาบอกผมเป็นซีรีส์ตอนนี้เป็นละครแล้วผมก็เลยถอนตัวไม่ทัน

ไม่ใช่ก็มันเป็นเรื่องราวที่ดีครับเป็นเรื่องอ่านแล้วบอกโหนี่คือแบบ
ไม่รู้อีกกี่ปีจะมีใครทำแบบนี้เราก็เลยพลาดไม่ได้

ก็ปีนี้มีการพูดคุยกันอยู่ครับเดี๋ยวลองรอดูว่าเป็นไงมันมีงานพูดคุยกันเรื่อยเลยครับ
เพราะพอดีเป็นคนเก่ง คนก็เลยรู้สึกว่าชอบ เราก็เลยติดต่อมาเยอะครับ

ซันเตอร์เหรอครับตอนนี้จะไม่มีเวลาครับเพราะว่าเรามีการพูดคุยเรื่องอื่นอยู่เรื่องแสดงก่อน
ก็เลยซันฮันเตอร์ฮันเตอร์จีรอก่อนนะครับเดี๋ยวกลับไป
ก็เป็นคนเก่งเป็นคนหล่อเป็นพระเอกสายแฟชั่นแล้วแต่เลย
ก็เดี๋ยวรอดูนะอยากดูเหลือเกินว่าละครเรื่องนี้มันจะเป็นไงเพราะว่าพี่ซันนี่บอกว่าก็ไม่รู้ว่าอีกกี่ปีจะมีคนทำแบบนี้หรือเปล่า
เป็นบทอะไรดิฉันก็รอดูนะคะแฟนคลับเขาเยอะตัวจริงนะ